กินข้าวแกงไหมล่ะ ข้าวแกงหรือว่าแกงราดข้าวแล้วแต่ท่านจะเรียก ที่จังหวัดตรังครับ ชอบ ค่ะ
เมื่อกี้ปุ้ยโปรยเอาไว้เขาขึ้นเลยนะขึ้นป้ายขอโทษอย่างแรงนี่ขายแพงไม่เป็นนี่
คนที่ไหนนี่ เป็นคนตรัง เป็นคนตรัง เป็นคนจังหวัดตรังเขาเขาออกเสียงแบบนี้ ตรัง
นะฮะนี่ครับขึ้นป้ายขิงใส่ลูกค้าเลย โอ้ ร้านเยเซฟ เขาไม่ออกยี่นะ
เขาไม่ออกยี่นะจริงจังหวัดตรังเขาจะเยเย เย
ว่ายี่สิบ นี่นะฮะ ร้านข้าวแกงเย่สิบผมอ่านเป็นภาษากลางแล้วกันนะ ใช่
เป็นร้านขายข้าวแกงเล็กๆเปิดขายอยู่ในตลาดสดเทศบาลนครตรังมานานกว่าเจ็ดปีแล้วครับ
มีนางออนอุมาศรีเทพอายุห้าสิบหกปีเจ้าของร้าน
นี่ตักผมเรียกตักแกงลาดข้าว
นะฮะขายให้กับลูกค้าด้วยรอยยิ้ม
เนื่องจากเป็นร้านขายนะฮะ
ข้าวแกงเนี่ยสองอย่างยี่สิบ
เป็นราคาที่เขาการันตีแล้วว่าถูกที่สุดในจังหวัดตรัง
แต่ละวันจะมีเมนูกับข้าวประมาณสักสิบอย่างได้
นี่พี่เบิร์ตชอบปลาดุกอะไรนะ ใช่อันนี้แกงแกง

ต้มจืดแกงเผ็ดแกงส้มนี้
แกงส้ม แกงถีแกงถีแกงกะทิ

อ่า ไม่ค่อยเหมือนไม่ค่อยเหมือน ตกใจหมดเลย
แกงไตปลาหรือแกงพุงปลานี่

ปลาทอดปลาทอดขี้มิ้นมีไหมเมื่อกี้
อยากกินปลาทอดขี้มิ้นน่ะนะฮะขมิ้นนี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
น้ำพริกปลาทูก็มีให้ลูกค้าเลือกรับประทานได้หลายอย่างครับ

ละยี่สิบ อันนี้เป็นกับใช่ไหม
เป็นกลับเป็นกลับมีข้าวเปล่าก็สิบบาท
ออนเล่าบอกว่าที่ยังขายราคายี่สิบบาท
โอ้โหคุณป้าผมอยากจะเดินไปไหว้สักทีนึง

โอ้ยตายแล้วพูดเหมือนตบหน้าใครเลยอะ

อยู่ตรังพอไม่ต้องขึ้นมากรุงเทพ
ไม่อยากซ้ำเติมประชาชนเพราะเดี๋ยวนี้ของแพงทุกอย่าง
ป้าพูดนะ ถ้าหากเราขึ้นราคาก็เท่ากับว่า ค่ะ
เราไปซ้ำเติมเขาจึงอยากช่วยคน
กำไรในแต่ละวันสามสี่ร้อยก็อยู่ได้แล้ว
ป้าบอกแล้วอยากจะขายราคานี้ต่อไปเรื่อย
ไม่ขึ้นราคาแม้ราคาวัตถุดิบโอ้โหมันแพงขึ้นก็ตาม
พี่เบิร์ตแล้วดูป้าเขาตักให้ดิเยอะนะ
โอ้โหนี่ยี่สิบเหรอ โอ้โห ล้นกล่องเลยอะ
ใครอยากไปอุดหนุนคุณผู้ชมฮะร้านไหนก็ขายถูกแบบนี้
เขาจะอยู่ได้คุณต้องซื้อเขาเยอะเพราะเขาขายถูก
ฉะนั้นไปอุดหนุนป้าออนร้านข้าวแกง
ออกเสียงให้หน่อย อ่าตลาดสดเทศบาลนครตรัง เหยเซฟ
เปิดขายทุกวันหกโมงเช้านี่ขายแล้วเปิดขายแล้ว

โอ้คุณป้าออนชูสองนิ้วให้ทีวีหน่อยนะฮะ
จะสื่อสารผ่านจอกันได้ใช่ไหม ครับผม
ร้านอื่นนี่มองป้าออนแล้วนะขายแบบนี้
ขอโทษอย่างแรงขายแพงไม่เป็น
โอ้โหสุดยอด ได้ใจมากเลยอะ